กรณีเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล

โพสต์เอาไว้ว่าจ้างให้ไปทำร้าย

เบี้ยวค่ายาเสพติดถ้าไปทำร้าย

จะได้เงินเยอะหน่อยก็ขยายผลมา

เป็นหัวหน้าแก๊งระดับสั่งการแล้วรู้แล้วว่าเป็นใคร

แบ่งพื้นที่กันในการกระจายยาเสพติด

หลายพื้นที่วางกันเอาไว้เยอะมาก
แล้วชื่อเฟซบุ๊คของเขานะหลายชื่อมาก

ทีนี้ค่ะมีคลิปหนึ่งที่แชร์กันอยู่

ผู้ชายไปรุมทำร้ายผู้ชายวัยรุ่นสองคนในคลิปนี้เขาบอกว่าคนที่ไปรุมทำร้ายเนี่ยก็เป็นสมาชิกกลุ่มแก๊งมันทุกเม็ด ไปรุมทำร้ายวัยรุ่น ค่ะ
คนนี้เพราะวัยรุ่นสองคนนี้เบี้ยวเงิน
ฆ่ายาเสพติดก็เป็นการทำร้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ

แล้วเราจะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ
ผิดชัยภูมิ ไม่ใช่ สายปวน เขาบอกว่าทรายปวนนะ แต่มันต้องโดนอย่างนี้ แล้วไอ้คนที่มากับมึงอะ
อยู่ไหน ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ฮะ มาแล้วมาแล้ว ฮะ กูเจ็บตีนซื้อรถ ไปซื้อไว้เดี๋ยวผมเอามามาก่อน กู พวกผมให้งานไป แต่เสียกเล่นนะ นี่ไงหลายๆคลิป
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ

เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
วัยรุ่นสองคนนี้เนี่ยก็เบี้ยวค่ายาเสพติดจริง
อันนี้ญาติเขาก็ให้ข้อมูลนะก็คือไปร่วมกับแก๊งมันทุกเม็ดนี่แหละ
รับยาเสพติดเอาไปขายแล้วก็เบี้ยวเงินเขาจริง
คือเขาบอกว่าเหมือนราคาขายมันเป็นแสนเลยแล้วจ่ายไม่ครบ
เนี่ยค่ะคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระในเขตรอยต่ออำเภอเมืองชายภูมิ
กับอำเภอแก้งเคราะห์ พอไปถึงริมถนนตาดโตนชัยภูมิ
ก็ไปเจอวัยรุ่นเจ็ดคนยืนดักอยู่ริมถนน แล้วก็กรูเข้ามาทำร้าย
ถามเรื่องเงินที่ติดค้างค่ายาเสพติด ตอนรุมทำร้ายก็อัดคลิปวิดีโอไปด้วย
ในคลิปเนี่ยจะได้ยินนะคะว่าถามว่าทำไมไม่จ่ายค่ายาบ้าสองร้อยเมตรที่เอาไป
ประโยคแบบนี้เลยพอซ้อมเขาจนหนำใจก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุคลิปนี้ก็ถูกส่งต่อในเครือข่ายแล้วก็มีข้อความว่า
เป็นลักษณะของการขู่เอาชีวิตทั้งสองคนที่ถูกทำร้ายในคลิปนี้ค่ะ
ขู่ว่าถ้าครอบครัวเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลย

ในบี ยอมรับว่าติดต่อในเบียร์หรือโกเบียม้าบิน
ซึ่งเป็นหัวหน้าเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
ผ่านทางเฟซบุ๊กอะนะคะเขาใช้บัตรประชาชนสมัครเป็นสมาชิก
แล้วก็รับยาบ้ามาขายสองร้อยเมตรเขายอมรับนะ
คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขายอมรับ
พอขายได้ก็โอนเงินให้ทุกวันแต่ช่วงหลังผิดนัด
ค้างเงินถูกตามทวงหนี้ ซึ่งก็มีข้อมูลว่าโกเบียม้าบินเนี่ย
เป็นเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดและเทพบุตรโซโล
แต่ใช้ชื่อกลุ่มว่าปฐุมมาพญาแลเนี่ยมันมีหลายชื่อ
ติดเงินแก๊งเนี้ยเป็นแสน แต่ว่าทางญาติของสองคนที่ถูกทำร้าย
เขาบอกว่า โกเบียม้าบินเนี่ยนะแชทเข้าไปติดต่อเข้าไป
บอกกับญาติว่าตัวเองไม่ใช่หัวหน้าแก๊งมันทุกเม็ด
จังหวัดชายภูมิตามที่อ้างนะ แต่เป็นสมาชิกรับยาบ้ามาขาย
เหมือนสมาชิกคนอื่นนี่แหละ ในส่วนของจังหวัดชัยภูมิ
จะมีกลุ่มหัวหน้าเครือข่ายแยกออกมาจากเครือข่ายเทพบุตรโซโลและแก๊งมันทุกเม็ด
เขามีเครือข่ายย่อย มีเครือข่ายย่อยประจำจังหวัดชายภูมิ
ใช้ชื่อกลุ่มว่าปทุมมาพญาแล ซึ่งจะมีหัวหน้ากลุ่มปทุมมาพญาแล
ดูแลเครือข่ายสมาชิกค้ายาบ้าที่ชัยภูมิอีกทอดนึง แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
เขาก็จะมีการส่งบัญชีเงินค่ายาบ้าเข้าบัญชีที่เปิดไว้ที่จังหวัดอ่างทองเป็นหลัก
ดูสิมันมีเครือข่ายกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เห็นในคลิปก็เป็นลักษณะของการข่มขู่ทำร้ายร่างกายทวงเงินจริงนะคะ
ทางญาติของวัยรุ่นสองคนที่อยู่ในคลิปที่ถูกรุมทำร้ายเขาบอกว่า
ตอนนี้เด็กทั้งสองคนกลัวมากกลัวว่ากลุ่มเครือขายยาบ้าเนี่ย
มาตามเอาชีวิตก็พากันแอบหลบหนีออกจากบ้านกันไปทั้งสองคนแล้วอะ
หนีกันไปแล้วญาติญาติก็ช่วยกันตามหาแต่ยังไม่เจออืม
เด็กสองคนที่ถูกรุมทำร้ายในคลิปเนี่ยมันหนีไปอยู่ที่ไหนนะคะ
ญาติก็เลยไปแจ้งความนะคะที่สพแก้งเคราะห์
เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาผิดกับเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ด
และเครือข่ายปฐุมาพญาแลในเรื่องของการค้ายาบ้า
ในส่วนของเด็กที่มีส่วนร่วมเนี่ยญาติเขาก็ยอมรับ
ว่ามีส่วนร่วมจริงจะเอาผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่กลัวไงกลัวถึงขั้นจะถูกทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนตระกูลปาน
ผู้กำกับการสพแก้งเคราะห์บอกว่า ตอนนี้ตำรวจ
ได้นำวัยรุ่นสองคนในคลิปไปสอบสวนแล้วไม่ได้หายไปตามที่เป็นข่าว
ญาติบอกหายไปหนีไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าเจอตัวแล้วเอามาสอบสวนแล้ว
ทางชุดสืบสวนภูทรจังหวัดชายภูมิอยู่ระหว่างขยายผล
เครือข่ายค้ายาเสพติดแก๊งนี้อยู่นะคะ
ก็มีรายงานว่าแก๊งนี้เขาแตกยอดกันไปเรื่อยไง
แล้วก็จะมีที่ดูแลจังหวัดชายภูมิ
แยกกันไปหมู่บ้านไหนกลุ่มไหนดูแล
เขาบอกฐานใหญ่อยู่ในอำเภอเมืองกับอำเภอแก้งครอ
เขาบอกมีการวางตัวไว้หมู่บ้านละคนสองคน

เหมือนยิ่งขยายก็ยิ่งเจอแบบ ขยายกว้างออกไปเรื่อย โอ้โห มันไม่หมด

ที่จะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็จัดการ กวาดล้างให้หมดนะคะ